โพสต์เหตุการณ์นี้เอาไว้นะคะบอกว่าแฟนนุ่มของเธอเนี่ย
ถูกรุมทำร้ายค่ะที่เชียงใหม่นะตามคลิปภาพนี้
แล้วเธอบอกว่าคือไม่ได้รู้จักกับคนที่มาทำร้ายมาก่อน
แล้วก็ไม่เคยไปมีเรื่องมีราวอะไรกับเขามาก่อน
อยู่ดีมาทำร้ายเฉยเลยเดี๋ยวดูภาพนี้ค่ะ
นี่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ตัวแฟนสาวของคนที่ถูกทำร้าย
เขาไปขอคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านร้านนี้มา
ทีมข่าวก็ถามคนโพสต์เลยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเกิดอะไรขึ้นบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเจ้าของโพสต์
ว่าคืนวันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาค่ะประมาณสัก สี่ห้า ทุ่มได้
นายนารินอินพิบาลอายุสามสิบเจ็ดปีก็คือสามีของเธอนะคะ
ดื่มเหล้าหน้าเคาน์เตอร์ที่ร้านนี้ไปคนเดียวเป็นร้านคาราโอเกะ
อยู่ในหมู่บ้านดอนแก้วอำเภอสารพี มีวัยรุ่นสี่คนอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง
ดูสิ ไปรุมทำร้ายแบบนี้ค่ะ คือสามคนเนี่ย
ใส่เสื้อยืดสีส้มมีโลโก้ของฟาร์มพึ่งแห่งหนึ่งนะคะ
ในตำบลขัวมุงคุณผู้ชมลองดูตามคลิปภาพนี้นะ
ส่วนอีกคนใส่เสื้อยืดสีดำ นี่ค่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีอาการหึงหวง ครับ
เจ้าของร้านคาราโอเกะหรือสาวเสิร์ฟหรืออย่างไร แล้วไปหาเรื่องเลย
ทะเลาะเลยนายนารินไปคนเดียวก็เลยโดนรุม
คือวัยรุ่นที่ใส่เสื้อยืดสีส้มอะค่ะ เหมือนกับว่าหยิบส้มให้นายนารินกิน
แต่นายนารินไม่กินบอกว่าเดี๋ยวหยิบกินเองทีนี้แหละ
วัยรุ่นคนหนึ่งก็เดินไปเลย เอามือทั้งสองข้างจับแก้มเหมือนกับจะจูบปากนายนาริน
เขาก็เลยเอามือปัดออกนี่ตอนนี้ฮะนี่นะคะตอนก่อนเกิดเหตุนะฮะ
ก็เลยถูกต่อยหน้าจนล้มไปเลยอะ จะไปจับแก้มเขาแล้วนี่
เนี่ยล้มไปแบบนี้ อีกสามคนก็เลยมารุมค่ะ โอ้โห
สี่รุมหนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีที่ร้านเขาผู้หญิงเขาก็มาช่วยกันห้าม
กู้ภัยเอ่อแล้วก็ตำรวจนะคะเขาก็นำร่างของนายนาริน
ส่งกลับบ้านนะคะคือเหมือนกับเขาน็อกไปเลยนะครับ
โดนทำร้ายคือน็อกไปเลยพอฟื้นปุ๊บก็ส่งกลับบ้าน
นายนารินก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยได้ภาพนี้มานะคะ
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพสารพีนะคะล่าสุดนายนารินก็บอกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเขากำลังดื่มเหล้าอยู่คนเดียวผู้ชายเสื้อสีส้มไม่รู้จักกันด้วยเลยนะคะ
มาหาเรื่องแล้วก็เหมือนจะมาจูบปากเขามาจับหน้าเขาจับแก้ม
แล้วก็ดึงเข้าหาเขาก็ปัดออกแล้วก็เลยถูกต่อยเข้าไป
คือโดนต่อยเนี่ยที่ตานี่ยังมีแผลอยู่เลยยังช้ำอยู่นะคะ
ตาด้านซ้ายล้มไปปุ๊บโดนรุมทีนี้น็อกไปเลย
คือหมดสติไปเลยอะคุณผู้ชมระบมไปหลายวันนี้นะคะ
ตาข้างซ้ายของเขาก็เลยไปแจ้งความที่สพสารพี
เจ้าของร้านคาราโอเกะค่ะนางสาวประพาค่ะ
ก็พาทีมข่าวไปดูนะคะจุดเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
เจ้าของร้านคาราโอเกะบอกว่ามันเกิดจากความเมา
ความเมาของฝ่ายก่อเหตุเมาแล้วหึงหวงพนักงานเสิร์ฟ
ก็ไปไล่ถามคนในร้านว่าใครเป็นแฟนพนักงานเสิร์ฟ
แล้วสักพักก็ลุกไปทำร้ายนายนารินเฉยเลย อื
นี่นะคะเจ้าของร้านคาราโอเกะบอกว่า
เอาจริงที่ร้านไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้เลยนะ
ตัวของผู้ก่อเหตุก็เพิ่งมา รอบแรกก็มากันตอนค่ำแล้วก็ออกไป
แล้วกลับมานั่งกินกันอีกรอบนึงมากับเพื่อนอีกสาม
คนเลยกลายเป็นสี่คนแล้วก็มาเกิดเรื่องเกิดราวตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยอะค่ะ กันอะ เขารุมนี่คือรุมจนจนหมดสติเลยใช่ไหมครับ นานไหมครับ ใช่ ก็ สักพักนึงอะ ห้ามก็วิ่งวิ่งมาดึงพ่อออกก่อนเลยที่แรก แต่ ดึงไม่ออกเสื้อคนเสื้อสีแดงนี่ ยืนกดเขาไว้ แล้วก็อีกสองคนก็ตีตีตีเขา พี่ห้ามไหมตอนนั้นอะ จังหวะนั้น เห็นมี สามคนมีคนที่ล็อกคอกดตัวคนเจ็บ ตำรวจส
บอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่ค่ะ
แต่ภาพมันชัดนะฮะคงตามตัวไม่ยากนะครับ